ไปดูที่จังหวัดชนบุรีตำรวจสพนาจอมเทียน
เขาไปไล่ล่าหนุ่มคนหนึ่งมีพิรุษ
มีพิรุธยังไงก็คือเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยฝ่าด่าน
แล้วก็ไปพุ่งชนอาสาตำรวจด้วย

ทิ้งรถแล้วก็วิ่งข้ามถนน
แต่สุดท้ายเขาก็เจอเบนท์พุ่งชนจนสาหัส
ตกอยู่ที่บนถนนด้วยน่าจะเป็น สาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ย อืม
ฝ่าด่านตรวจไปเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสุขุมวิทขาเข้า
ก่อนถึงวัดนาจอมเทียนตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีค่ะในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อเน้นทะเบียน
งองูต่อเต่าสามห้าสองแปดชนบุรีกระจกหน้ารถเนี่ยแตกร้าวเลยนะคะ
ใกล้กันก็พบนายมงคลแสงทองอายุสามสิบเก้าปีนอนได้รับบาดเจ็บ
ขาทั้งสองข้างเนี่ยหักผิดรูปเลยแล้วก็ศีรษะแตก
นอนร้องคลวนคลางและโวยวายอยู่ริมถนนนะคะทางกู้ภัยเนี่ยช่วยกันประถมพยาบาล
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะนอกจากนี้ใกล้ใกล้กับตัวคนเจ็บ
เจ้าหน้าที่ยังพบมีพลาสติกใสภายในก็มียาเสพติดประเภทไอซ์บรรจุอยู่
ตกอยู่บนพื้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบันทึกภาพและเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ปวดแขนรู้ปวดแขนรู้ใจเย็น

วางไว้กับที่ก่อน โอ้ยแหม
เนี่ยตำรวจก็ต้องมานั่งปลอบอะ
เออรู้แล้วว่าปวดวางแขนไว้เฉยก่อน
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขามาดูก่อนว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะก็ลักษณะไม่รู้ว่าเมาอะไรหรือเปล่า
รู้ว่าลักษณะการพูดเขาอะคือไม่รู้ว่าเจ็บมากจนใช่ไม่รู้ว่า
เมาหรือว่าเจ็บมากจนมันแบบมันปวดจริงแต่ก็ นี่แหละค่ะก็หนีด่านนะเนาะ
ทีนี้พอเจอตัวแล้วเขาก็เลยมาดูรถจักรยานยนต์เนี่ยแหละ
ทะเบียนรอจุฬารอจุฬาขอไข่เก้าเก้าสามกรุงเทพมหานคร
ที่อยู่ที่ร่องน้ำกลางถนน
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพนาจอมเทียนเขาตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนี่แหละบนถนนสุขุมวิทย์
บริเวณแยกอายการขาเข้าสัตหีบ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่เล่าให้ฟัง
คนเจ็บคนนี้เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแต่ท่าทางมีพิรุธมาก
เจ้าหน้าที่เรียกให้จอดด้านซ้ายไม่จอดค่ะ
ขี่รถพุ่งชนเจ้าหน้าที่เลยยังโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาขี่รถตามไงพอมีพิรุธแบบนี้
คนเจ็บเนี่ยเขาขี่รถหนีแล้วเลยเสียหลักลงร่องน้ำกลางถนนแบบนี้
แล้วก็เลยทิ้งรถไว้วิ่งข้ามฝั่งไปที่ฝั่งขาเข้าพัทยา
ระหว่างนั้นมีรถเก๋งขับขี่ตรงมุ่งหน้าพัทยา
พุ่งชนเขาอย่างจังจนทำให้บาดเจ็บเนี่ยอาการเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็จะสอบปากคำคนขี่รถจักรยานยนต์อย่างละเอียด

ถ้าพบว่าเสพยาเสพติดด้วย
หรือว่ายาอันนี้เป็นของเขาแน่
ก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายในข้อหาครอบครองยาเสพติดต่อไปด้วยนะคะ